คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้บันเทิงไทยรัฐของเรานะนำเสนอเรื่องราวของสามีดีเด่น

สามีนักแกงบ้างก็มี
วันนี้จะพาไปดูสามีนักเอ็น
ใช่ให้กับภรรยาให้สดใสซับซ่า
หนึ่งเรื่องการเป็นสามีดีเด่นต้องยกให้กับพี่แมททิวดีเลยนะคุณผู้ชมนะ

เพราะว่าภรรยาเนี่ยมอบมงให้เองเลยค่ะ
มีพี่แมทเป็นสามีเนี่ยไม่มีวันไหนที่น่าเบื่อเลย

ถอดเสื้อตลอดเนี่ยถอดเสื้อบ้างถอดข้างล่างบ้าง
งงไปหมดนะมันจะไม่น่าเหมือได้ยังไงคุณผู้ชมค่ะ
ก็พี่แมทเนี่ยขี้เล่นแสบสันผสมล่อแหลม
เออเรียกว่าตั้งแต่ก่อนแต่งงานจนถึงวันนี้เนี่ย
ลูกสองแล้วดูดูดูทำเข้า ขยันทำคอนเทนต์ entertain เมียไม่หยุดเลยจริง ๆ พี่ลิเดียถึงกับเอ่ยปาก
เลยนะคะว่าเนี่ยสามีสายเอ็นตัวจริงจ้า เขาจะมีอะไรอย่างนี้ตล
ลอด คือถ้าถ้าแบบตั้งแต่ที่คบกันมาเขาก็จะมีอะไรให้แบบเซอร์ไพรส์หรือต้อง
กรี๊ดตลอดเวลาพี่แมทก็เหมือนชอบชอบสร้างเสียง
หัวเราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบคิดมากอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากจะให้ทุกคนแบบขำๆเฮฮามีความสุขใช่ค่ะสามีสายเอ็น สามีสายเอ็น อะสายเอ็นว่าไป เออ เออ นะน่ารักดีเหมือนกันนะบ้านนี้นะ
อีกบ้านหนึ่งคุณผู้ชมค่ะก็เพลิดเพลินไม่แพ้กัน
ดีเด่นหนึ่งเดียวในดวงใจของคุณเอมมี่กลิ่นปฐุมเขาค่ะ

คือถ้าดูภาพนะเหมือนกับว่าเพิ่งดื่มน้ำพึ่งพระจันทร์กันมาใหม่ยังไงอย่างนั้น
ดูสินั่งตักเอยโอบเอวเอยจะหอมเอยโอ้โหเห็นแต่ละภาพแต่ละที
คุณสามีเนี่ยดูหลงเมียสุดนัวเนียนุบนับเก่งมากนะคะ
วันดีคืนดีทำไงรู้ไหมคะนี่ลุกมา แต่งหญิงแบบนี้ทำตัวเป็นเพื่อนสาวแบบนี้คืองงมาก แต่งหญิง
โอ้โหชีวิตคู่บ้านนี้เขาครบรสจริงอันนี้
พี่ซีเนี่ยเวลาท่าเต้นเขาออกสาวเหมือนกันนะออกหวานในรายการเลย
ใช่อาจจะแบบว่าคุณภรรยาเขาอาจจะเป็นคนเทรนด์ให้หรือเปล่าเออนะ
พี่ตั๊กบริบูรณ์นี่นักแสดงตลกของเราคนนี้เนี่ยมีดีเยอะแยะมากมายเลยจริงนะคะ
ที่สำคัญคือเป็นสามีแสนดีของคุณเอลซี่จ้าหลายคนอาจจะกังขาว่าเอ๊ะนี่มันสายเอ็นหรือว่าสายแกงกันแน่
เอาเป็นว่าพี่ตั๊กทำสองหน้าที่นี้ได้ดีพอๆกันค่ะแม้จะโดนชาวเน็ตตอกย้ำว่าหืมคุณตั๊กเนี่ยแกล้งเมียเก่ง
แต่อีกมุมนึงสามีอารมณ์ดีคนนี้แหละค่ะ
คือผู้ที่สร้างสีสันนำความบันเทิงมาสู่ชีวิตคู่จริง

ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าครอบครัวได้เป็นอย่างดี
ดูแลลูกได้เป็นอย่างดีดูแลภรรยาได้เป็นอย่างดีด้วย
สุดยอดสามีเลยจ้า
เพราะว่าแค่พูดเขายังไม่พูดกับดิฉันเลยค่ะคุณผู้ชม
ฉันเห็นอยู่นะคลิป บังคับสามีเต้นเหรอ ใช่
เขาก็ไม่เต้นดิฉันก็เต้นอยู่คนเดียว
ชีวิตคู่คุณผู้ชมค่ะน่ารักดี